ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องอายุสิบสองปีเป็นนักเรียนชายชั้นป หก ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่บางบ่อสมุทรปราการหน่อยนะฮะ ค่ะ
คือแม่เรื่องนี้เนี่ยทางคุณพ่อคุณแม่มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าลูกชายเนี่ยถูกครูพละของโรงเรียนเนี่ยตบหน้า

ใช่นี่ฮะทำโทษเพราะไม่พอใจที่ที่ลูกชายเนี่ยไปเรียกชื่อเล่นครูว่าแล้วเรียกว่าไอ้

ใช่นี่นะฮะปกติชื่อครูเบิร์ต

ใช่ กราบขออภัยนะฮะท่านไหนชื่อเบิร์ต

เผื่อนัทพงศ์ จะ

คือคุณพ่อกับคุณแม่บอกว่า ลูกชายเนี่ยอยู่ชั้นป หก อายุ สิบสอง นะฮะ
อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการนะครับ
ก็เลยอยากมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายผ่านสื่อมวลชน
คอเสื้อลูกชาย แล้วบังคับให้ลูกชายเนี่ย
นั่งกับพื้นใช้มือตบซ้ำอีกรอบนึง
จนลูกชายเนี่ยมึนหัวนะมีบาดแผลที่ปากที่ใบหน้าที่หน้าอก
นี่บาดเจ็บเต็มตัวถามว่าเอาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะพ่อ
นะคุณพ่อคุณแม่มันเกิดอะไรขึ้นคุณพ่อคุณแม่เล่าว่า
ลูกชายเนี่ยเอาตะกร่อจากบ้านไปเล่นที่โรงเรียน ค่ะ
นี่ใบรับรองแพทย์นะฮะ แล้วทีนี้เพื่อนก็ยืมไปเล่นต่อ
แต่ครูเบิร์ตครูพระเนี่ยคิดว่าลูกตะกร่อลูกนั้นเป็นของโรงเรียน
ค่ะ แต่ความจริงน้องเบสลูกชายเนี่ยเอามาจากบ้าน
ทีนี้พอเลิกเรียนเนี่ยก็ไปขอคืนแต่ครูเบิร์ตไม่ให้คืน
ลูกชายก็เลยกระวนกระวายนะแล้วไปเล่าให้เพื่อนฟัง
ซึ่งตอนที่ไปเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยลูกเนี่ยเรียกชื่อครูว่าไอ้
ค่ะ อ่า แล้วมีเด็กเนี่ยเขาได้ยินเขาก็ไปบอกครู
อืม ไปฟ้องครูใช่ไหม อ่าบอกอ่าเนี่ยเบสเขาเรียกครูว่าไอ้แบบนี้แบบนั้นนะ
ค่ะ พอครูได้ยินก็โมโหมาถึงก็มาตบมาตีลูกชายเลย
ซึ่งมีพี่สาวของลูกชายนะอายุสิบสี่นะครับ
เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันเนี่ยเห็นเหตุการณ์ด้วย อืม
ซึ่งยืนยันว่าครูเนี่ยพอตบไปทำร้ายน้องเบิร์ตแล้วน้องเบสแล้วเนี่ยนะฮะ
ครูเบิร์ตเนี่ยยังท้าบอกไปฟ้องพ่อกับแม่เลย
อันนี้พ่อกับแม่เขาอ้างว่าอย่างนี้นะค่ะพ่อของน้องเบสบอกว่าหลังจากเกิดเรื่อง
ไปหาทางผู้บริหารโรงเรียนนะฮะได้เจอกับรองผอโรงเรียน
ได้เจอกับครูเบิร์ตด้วยนะ ครูเบิร์ตบอกว่าไม่ได้ตบนะ
แค่ใช้มือแปะหัวแปะหน้าน้องเท่านั้น แปะแบบเบา อ่า แปะ แปะ
แปะยังไง แปะอธิบายเขาก็แปะนิดนึง แปะเพื่อสั่งสอน
เอามือมาแปะไม่ได้ตบไม่ได้ตี แค่ แปะแปะ
นี่คือตอนที่น้องผ่าตัดนะฮะ ซึ่ง พ่อบอกว่า ทีนี้เหตุการณ์วันเกิดเหตุเนี่ยน้องเนี่ยถูกยึดตะกร่อไป
อย่างมากจะมีมาตรการลงโทษอะไรยังไงก็ว่ากันไปไม่ใช่มาทำร้ายร่างกายแบบนี้
ส่วนทางผู้มนุยการโรงเรียนนะครับเราก็พยายามสอบถามข้อเท็จจริงนะครับ
วันนี้ผอโรงเรียนบอกว่าติดประชุมนะฮะเลยไม่ได้มาให้ข้อมูล
แต่แจ้งว่าตอนนี้ได้สอบสวนข้อเท็จจริงและทำบันทึก เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
ซึ่งเบื้องต้นตามรายงานบอกว่าครูเบิร์ตนะจากการตรวจสอบพบว่าไม่มีความผิด
ทางโรงเรียนก็ไม่ได้ลงโทษอะไรเพราะครูยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายเด็ก
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกเด็กแล้วก็ผู้ปกครองมาสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพอีกครั้งวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ
เนื่องจากเป็นคดีเรื่องของเด็กและเยาวชน จึงต้องมีสหวิชาชีพมาร่วมด้วย
แล้วก็จะเรียกครูคู่กรณีที่ถูกกล่าวหาพาดพิงมาสอบปากคำด้วย
ช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ ทางผู้สื่อข่าวเนี่ยไปที่บ้านพักเอื้ออาทรบางบ่อที่สมุทรปราการนะฮะ
ได้เจอกับพ่อกับแม่ของน้องอีกครั้งนะฮะ คือทั้งสองคนเปิดใจกับทีมข่าวของเราอีกครั้ง
บอกว่าลูกชายป่วยเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาวตั้งแต่สองขวบต้องให้คีโมรักษา
ปัจจุบันอายุสิบสองนี่นะฮะตอนที่ป่วยต้องรักษามะเร็งเม็ดเลือดขาว
ซึ่งไอ้ตัวยาที่รักษาเนี่ยมันมีผลกับเรื่องอารมณ์นะอาจจะหงุดหงิดโมโหง่ายเวลาเจอเรื่องขัดใจค่ะ
ซึ่งจุดนี้พ่อกับแม่ก็พยายามบอกพยายามสอนตลอด นะน้องก็พยายามปรับตัวมาตลอด
การรักษาที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ยก็เป็นไปตามขั้นตอนต่างของทางการแพทย์นะฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยทางการดูแลคุณหมอก็กำชับว่าจะต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยนะครับ

น้องนี่ถ้าเกิดป่วยนะคะ ห้ามซื้อยากินเองนะคะ ต้องหาหมออย่างเดียวค่ะ อืม

สาเหตุนี่คือ เขามีโรคประจำตัวค่ะ ซื้อยาสุ่มสี่สุ่มห้ากินไม่ได้ บางทียาแต่ละตัวมันก็อาจจะ
แทนที่จะดีขึ้น จะกลายจะทำให้เลวลงช้ำลง
ตามจริงแล้วเนี่ยเด็กที่เป็นโรคแบบนี้
มันเหมือนกับพูดภาษายังไงนะ
เป็นโลกของคนรวย คือมันไม่เหมาะที่จะมาเป็นอยู่กับคนจนเพราะว่าคนจนเนี่ย

เรื่องคดีความนะครับพ่อกับแม่ของน้องยืนยันว่า
ก็จะดำเนินการไปตามกระบวนการทางกฎหมาย

คือทางพ่อกับแม่เขาก็ยังเชื่อว่า

ไม่มีการทำร้ายร่างกายแค่ใช้มือแตะเบา

เอาก็บาดแผลที่ร่างกายลูกชายมันก็เป็นหลักฐานไม่ใช่เหรอ